คุณผู้ชมครับแสดงความเสียใจมาหน่อย

แม้ช่วงจะเป็นตัวผู้แต่หลายคนบอกว่าเป็นนาง
แฮชแท็กจำได้ว่าต้องต่อแถวรอดูช่วง
ลินหุ้ยแล้วก็ลินปิงครอบครัวแพนด้า

นะครับ ใช่ครับอายุสิบเก้าปีแล้วสำหรับเจ้าช่วงๆนะฮะ ลงมาด้วยกันน่ะ
แต่เมื่อวานนี้เกิดเหตุตอนสักประมาณสามโมงสี่โมงเย็น
เพราะว่าช่วงกำลังกินไผ่อยู่
แต่ปรากฏว่าลุกจากการกินไผ่สองนาทีเท่านั้นเอง ช่วงๆล้มตึงลงไปเลย เจ้าหน้าที่พยายามกู้ชีพ กู้สัญญาณชีพคืนมาแต่ไม่สำเร็จนะครับบรรยากาศบริเวณสวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับก็เงียบสงบหลัง ใช่
จากเจ้าช่วงช่วงวัย สิบเก้า ปีได้ตายลงภายในส่วนจัดแสดงแพนด้าเมื่อช่วงเย็นนะครับ

คือผู้มนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็ทีมสัตวแพทย์
คือพอวุฒิชัยม่วงมันได้ร่วมหาบรือ
แล้วก็วิเคราะห์ถึงสาเหตุการตายของเจ้าช่วง
โดยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันนี้ สิบโมงเช้า

ไปยังองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมอย่างเร่งด่วน
รายงานถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายวราวุฒิศิลปะอาชาเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าบ่ายสามเมื่อวานนี้
ช่วงนั่งกินใบไผ่อยู่จนถึงเวลาสี่โมงเย็น
ก่อนจะลุกขึ้นได้ประมาณสองนาทีเท่านั้นเองนะฮะ
อยู่เจ้าช่วงก็ล้มตึงลงไป
เมื่อเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปดูก็พบว่าหยุดหายใจแล้ว
จึงพยายามกู้สัญญาณชีพคืนมาแต่ไม่สำเร็จนะครับ
จากนั้นก็นำร่างของเจ้าช่วงไปยังโรงพยาบาลสัตว์เชียงใหม่
มีการเอ็กซาเรย์บริเวณลำคอถึงปอด
เจอวัตถุปริศนาคือวัตถุสีขาวขุ่น

แต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นวัตถุชนิดใด
เบื้องต้นได้แจ้งให้ทางสถานทูตจีนรับทราบแล้ว
ซึ่งตามหลักการนะครับทางสถานทูตจีน
จะต้องส่งสัตวแพทย์มาผ่าพิสูจน์
ร่วมกับสัตวแพทย์ขององค์การสวนสัตว์ด้วยนะครับ
พูดถึงเจ้าช่วงเป็นแพนด้าเพศผู้
เขาเกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สี่สาม
ศูนย์วิจัยและอนุรักษ์แพนด้ายักษ์
ในเขตอนุรักษ์วู่หลงเมืองเฉินตู
มณฑลเสชวนของประเทศจีน
พ่อของช่วงชื่อว่าเจ้าชิงชิง
แม่ของช่วงชื่อว่าไปแฉว
และประเทศจีนก็ให้ประเทศไทยยืมจัดแสดงที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ในฐานะทูตสันธวมัยตรีไทยจีน
โดยจัดแสดงคู่กับลินหุ้ยแพนด้ายักษ์เพศเมีย
มาที่บ้านเราตั้งแต่ปี
เดือนตุลาคมจำได้ไหมฮะโอ้โหคนไทยตื่นเต้นมาก
คือ กับแพนด้ายักษ์ที่มาถึงประเทศไทย
เราเคยเห็นในทีวีอะค่ะแต่นี่คือตัวเป็นตัวใหญ่มาให้เราได้ยนต์กันอะ
ใช่เขาก็มีการถ่ายทอดสดการใช้ชีวิตของช่วงลินหุ้ยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ช่วงที่เขาจะออกเดทกันหรือว่าจะมีการผสมพันธุ์เนี่ย
เราก็รับชมบางคนก็ไม่ได้หลับไม่นอน
แล้วก็นั่งจดจ้องดูช่วงกับลินหุ้ยหลับ
เรียลิตี้ใช่คือนั่งดูหมีหลับ
ใช่ครับช่วงมีชื่อไทยด้วยนะคือชื่อเทวัน
แล้วก็มีชื่อล้านนานะคนเหนือเขาเรียกเจ้าคำอ้ายคำอ้ายนะครับ
โดยช่วงและลินหุ้ยก็มีลูกด้วยกันหนึ่งตัวคือลินปิง
ก่อนที่ลินปิงจะถูกส่งไปยังประเทศจีน
แล้วก็ล่าสุดก็เป็นข่าวร้ายที่เจ้าช่วงตายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กความทรงจำดีในวัยเด็ก
แฮชแท็กริบช่วง
แฮชแท็กนะครับว่าน้องแพนด้าตัวแรกที่รู้จักเลยหลับให้สบายนะ
แล้วก็แฮชแท็กอีกอันว่ากลับดาวแพนด้าแล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้ไปต่อแถวรอดูเธอ

ซึ่งวันนี้เองนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ย
ก็มอบหมายให้ทางทั้งอธิบดี
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมถึง

จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบสาเหตุของการตายของเจ้าช่วง
คือหลายคนบอกว่าทำไมจากไปเร็วจังเลย